แต่บุ๋มเองไม่ได้ดูว่าจริงจำนวนเท่าไหร่
คนที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเรา
แล้วก็ พอเวลามันผ่านไปสองวัน
เรากลับมาตั้งสติว่า

และอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรคือและความเป็นจริง
ก็กลับเข้ามาคิดใหม่ ตั้งสติกับตัวเอง แล้วก็บอกว่า
ไม่ฉันขอนิ่งๆของฉันฉันอยู่ของฉันเหมือนเดิม

วันนี้ฉันก็จะอยู่ของฉันแบบนี้และทำดีๆแบบนี้ต่อไป
แค่นั้นเอง ไม่ยุ่งไม่จะไม่กระเทือนกับคนอะไรแบบนี้
ที่เขาเข้ามาทำร้ายเราจู่เราอยู่ของเราอยู่ดีดี

เราก็เลยอยากแค่อยากจะบอกส่งกำลังใจให้กับคนทำความดีทุกคนว่า
มันมีอุปสรรคนะชีวิตบุ๋มจะเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายต่อหลายคนว่า
เห็นไหมว่าเราทำขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้
มันก็ยังมีอะไรเข้ามาบ้าง ดังนั้นอย่าท้อที่จะทำความดี
อาจจะมีเขวบ้างอาจจะมีเหนื่อยบ้างอาจจะมีแบบ รู้สึกหนักหลังบ้าง
แต่มันจะต้องไปได้ดีค่ะ
คือบางช่วงบางตอนมีน้ำตานะหนูดูอยู่
น้ำตานั้นน่ะจริงๆแล้วมันมาจากพอเราลูบหัวลูกแล้วเรารู้สึกว่า
เราได้รับพลังอะเราได้รับพลังจากลูกทั่วประเทศ
ได้รับพลังจากแฟนคลับทั่วประเทศได้รับพลังจากอะไรเงี้ยพอ
เหมือนกับเวลาเราดีใจเราตื้นตันอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยมันท่วมท้น
มันเป็นน้ำตาแห่งความท่วมท้นของผู้หญิงคนนึงมากกว่าว่า
ในช่วงในช่วงภาวะวิกฤตมันทำให้เราเห็นว่าใครรักเราบ้าง
ในช่วงภาวะวิกฤตมันทำให้เห็นว่าประชาชนรักเรามากขนาดไหน
ดังนั้นเราถอยไม่ได้เราท้อไม่ได้แล้วเราก็เลยแบบ ดีใจอะ
อารมณ์เหมือนดีใจนางงามได้ตำแหน่งอะไรอย่างนี้
บางคนอาจจะมองแบบอุ้ยมันเครียดแต่พี่บุ๋มมองว่าเป็นพลังบวกเนอะ
เป็นพลังบวกค่ะเพราะว่า จริงแล้วสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นได้อยู่แล้วล่ะ
คำติฉินนินทาหรือว่าคำว่าร้ายอะไรต่างคนเรามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
แต่เพียงแต่เรามามองถึงสิ่งบวกดีกว่าว่าพลังบวกมันเยอะมากเยอะจนกระทั่งบุ๋มตกใจ
คุณเชื่อไหมคะวันนี้บุ๋มลงพื้นที่ก่อนที่จะมาที่เนี่ยนะ

ใส่ชุดเนี้ยเลยก็ลงพื้นที่แจกของอะนะคะ เอ่อ ตรงแถวสะพานสูง
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นประวัติการของการแจกของของปนัดดานะ
ทุกทีนะเราก็จะแบบลงพื้นที่แล้วเราก็เออโอเคนะเอาของไปแจกแล้วเราก็จะบอกเขาว่าให้สู้ๆนะ

ประชาชนจับมือบุ๋มแล้วบอกบุ๋มว่าสู้ๆนะ
มาบอกให้เราสู้กลับแล้วมากันเป็นแถวเลยอะ
ส่งกำลังใจแล้วส่งเสียงสู้ๆนะสู้ๆนะจนเราแบบ โหขอบคุณค่ะ
แล้วข้อความเข้ามาเป็นพันข้อความเยอะแยะมากมาย

จริง คุณแท็กพระรันยูอย่างคุณแคนดี้อะไรเงี้ยได้อ่านบ้างไหมคะ

แล้วก็ต้องขอบคุณน้องทุกคนที่ซัพพอร์ตด้วย
แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่อีกหลายต่อหลายคนที่ support เรา
บอกว่าบุ๋มนิ่งอย่าไปยุ่งกับเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีคำแนะนำต่างๆมากมายต้องขอบคุณจริง
อย่างที่พี่บุ๋มบอกไปก็คือการเมืองก็แล้วแต่อนาคต
การเมืองเหรอ มันเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับบุ๋มอะค่ะ
แต่ถามว่าไกลมันใกล้ไหมมันก็ใกล้หรอกเพราะผมก็ทำงานอยู่ในนั้น
ดังนั้นถามว่าจะไกลหรือใกล้มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
เกี่ยวว่าณวันนี้บุ๋มทำอะไรอยู่นั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่า

ถ้าไปแล้วต้องไปเจอ

ใครจะกลบอะไรก็ทำไปแต่ตอนนี้ฉันอยู่ของฉันอย่างนี้

มีข้อความที่บอกว่ามีนัดเคลียร์กันจริงไหมคะ
ใครนัดเคลียร์คะ
อย่างที่พี่บอกว่าไม่ได้อยู่ที่นั่นน่ะนะคะ

จะมาลงสมัครเป็นดาราไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะ

และอีกอย่างหนึ่งเป็นบอกว่ามันมองเป็นเรื่องผู้หญิงทะเลาะกัน

แต่ว่าอันหนึ่งก็คือพี่บุ๋มฟ้องแน่นอนใช่ไหมคะ

หลังจากนี้พี่บุ๋มมีแพลนจะทำอะไรต่อไหมคะที่พี่บอกสารต่อ
พี่ยังช่วยคนต่อทำหน้าที่เหมือนเดิมต่อ
อยู่ในคณะกรรมธิการเหมือนเดิมต่อค่ะ
เราจะมีประชุมอีกทีวันอังคารนี้

พี่ถอยไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญเรามาขนาดนี้แล้ว
ทีมงานทุกคนคณะกรรมการทุกคนทำงานขนาดนี้แล้ว

เรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้คณะกรรมธิการทุกคนรู้สึกแย่หรือเปล่า
แค่กังวลตรงนั้นเรากังวลคนทำดี
เรากังวลตรงนั้นมากกว่าแต่เราห่วงความรู้สึกของใครหลายคน
แต่ถ้าเกิดจะให้เราไปยุ่งกับการเมืองเราไม่ยุ่งหรอก

จริงค่ะแล้วก็จะลงพื้นที่อีกไหมคะ

ตอนนี้ก็มีหลายจุดที่ขอความช่วยเหลือมานะคะ
ยังไงถ้าเกิดในส่วนที่ทำได้ประสานได้ก็ลง
เดี๋ยววันจันทร์น่าจะมีเรื่องของข่มขืนเพิ่มอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เคสข่มขืนเข้ามาเยอะมากค่ะ ฝากขอบคุณกำลังใจหน่อยนะคะพี่บุ๋มเป็นบอกเสียงให้
อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณทุกทุกทุกกำลังใจนะคะที่ให้กับบุ๋มมา
ขอบคุณทุกแรงเชียร์ขอบคุณทุก รูปถ่ายทุก ภาพการ์ตูนทุกอย่างเลยนะคะ

มันเป็นกำลังใจที่สำคัญของบุ๋มมาก
บุ๋มยังจะเป็นบุ๋มปนัดดาคนเดิมคนนี้ต่อไป
ผมขอทำหน้าที่ในฐานะที่ดาราของประชาชนต่อไปเท่านั้นเองค่ะแค่นี้ค่ะ